มาดูศึกระหว่างร้านขายกล้วยพวกกล้วยปิ้งกับร้านดอกไม้
อันนี้เปิดศึกแต่เช้าตรู่จริงค่ะ
ตำรวจบอกว่าโอ้โหเรื่องนี้ไม่ธรรมดา

ลองดูจังหวะตอนที่เกิดเหตุก่อนค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เช้าเลยนะ

มาหมดอะอุปกรณ์ทั้งหลายทั้งแหล่ค่ะ
ซึ่งอันนี้เกิดขึ้นที่ตรงตลาดท่าดินแดงแถวคลองศาลคุณผู้ชม
ฝั่งหนึ่งเป็นพ่อค้าร้านดอกไม้เสื้อเขียวแขนกุดนะ
อีกฝั่งหนึ่งที่ใส่เสื้อลายดอกเป็นแม่ค้าร้านกล้วย
แล้วหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยเจ็บทั้งสองฝ่ายค่ะ

ทีนี้เรื่องนี้เวลาสองฝ่ายทะเลาะกันเราก็ต้องคุยกับทั้งสองฝ่ายถูกไหม งั้นเราเอาร้านฝั่งร้านดอกไม้ ใช่
ก่อน ฝั่งร้านดอกไม้
ถือตะหลิวไปหย่าศึกแล้วก็โดนลูกหลง
เพราะว่าตัวป้าแจ่มเองเนี่ยแกก็มีแผลที่ขมับขวา
หัวแตกนี่ดูนั่งคุยกับนักข่าวของเรา

เล่าให้ฟังบอกว่าตัวป้าแจ๋มเนี่ยไม่ใช่คู่กรณีหลักนะ
แต่ฝ่ายนั้นน่ะผัวร้านดอกไม้ฐานวุฒิน่ะ
ทะเลาะกับน้องสาวผัวฉัน
แล้วก็ทะเลาะกันรุนแรงทำร้ายร่างกาย

แล้วก็เล่าในฝั่งป้านะว่าป้าก็อดทนมาตลอดเหมือนกัน
ทนอะไร ก็ฝั่งนู้นอะชอบมาสูบบุหรี่
สูบบุหรี่มาตะโกนด่าใกล้ร้านมาตะโกนล้อเลียนแบบนี้
วันที่เกิดเหตุเมียของฐานวุฒิเดินมาชนน้องสาวผัวฉัน
แล้วก็ด่าทอลามปามมาถึงพ่อแม่เอามันก็ลงไม้ลงมือกันสิ
แจ่มบอกนะบอกว่าไปแจ้งความไว้แล้วข้อหาพยายามฆ่า
ไม่ยอมหรอกเดี๋ยวจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลย
เห็นไหมแต่ละฝ่ายต้องย้อมสีภาพเอาไว้เพราะว่าเลือดอาบจริงค่ะ
แจ่มเนี่ยแกก็ไปแจ้งความที่สอนอบุภาราม
ส่วนฝั่งร้านดอกไม้ฝั่งนายฐานวุฒิเนี่ย
ก็ไปแจ้งความที่สอนอสมเด็จเจ้าพระยาค่ะ
ถามว่าเอ้าทำไมต้องแจ้งคนละสอนอ
ก็จุดที่เกิดเหตุมันเกิดขึ้นทั้งบนถนนแล้วก็บนทางเท้า
ก็เลยกลายเป็นว่าทะเลาะกันทั้งถนนทั้งตรงอะไรนะตรงทางเท้า